คุณผู้ชมฮะไปดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจสพทุ่งฝน

คราวนี้นะโอ้โหคุณผู้ชมต้องไปสยบหนุ่มคลั่ง
แต่ว่าตำรวจนายนี้ได้ชื่อว่าโอ้โหเป็นในดาบชั้นดีเลย
ลงทุนแก้ผ้าแล้วก็ฝ่าหนาวลงน้ำไปจับคนฮะ

นี่ฮะผู้ก่อเหตุเขาแช่ตัวอยู่ในน้ำนะครับ
แต่ทีนี้ตำรวจเอาไงดีเดี๋ยวชุดเครื่องแบบจะเปียก
ถอดเลยฮะถอดเสื้อถอดกางเกงถอดรองเท้า
เหลือแต่กางเกงในแล้วก็ลงไปควบคุมตัวชายคลุ้มคลั่งคนนี้
ซึ่งจริงชายคุ้มข้างเขาก็เย็นลงนะเพราะเจอน้ำเย็นแล้ว
ก็สงบลงเหมือนกันส่วนเนี่ยตำรวจนายนี้อ่าไม่เป็นไรฮะ
เดี๋ยวจะลงไปหนาวเป็นเพื่อนแก้ผ้าลงไปเป็นเพื่อนด้วยนะครับ
นี่ฮะผู้หมวดคุณไม่ใช่ผู้ดาบนะ
วดใจกล้าแก้ผ้าตามจับหนุ่มคลั่งรายนี้นะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปพบกับร้อยตำรวจตรีพนมไพร
ถนอมสมบัติตำแหน่งรองสารวัตรสายงานปฏิบัติการป้องกันปราบปรามสภ.ทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีเลย

ท่านรองบอกว่าเขาเห็นภาพนี้เขาเผยแพร่กันในอุดรธานีใช่ไหม
ผมก็ตกใจเหมือนกันโอ้โหไม่คิดว่าจะเผยแพร่จนมีคนเขาแซว
บอกว่าผู้หมวดโอ้ใจกล้าจัง ใจใหญ่จังนะฮะ
นี่ครับก็เล่าให้ฟังแบบนี้เหตุเกิดขึ้นวันที่สิบหกมกราคมนะฮะ
คุ้มคลั่งอารวาสทำลายทรัพย์สินนะครับตำรวจนำกำลังไประงับที่เกิดเหตุ
ตำรวจตามมาอีกปรากฏนายแท็กโอ้โหวิ่งจากกระท่อมลงสระน้ำทันที
แช่อยู่แบบนั้นไม่ยอมขึ้นมาสักทีนะฮะ
เกลี้ยกล่อมอยู่ครึ่งชั่วโมงอากาศก็เย็นคุณ
ก็กลัวว่าเดี๋ยวนายแท็กจะเป็นตะคิวจมน้ำจมท่าไปเอาล่ะ
เลยตัดสินใจครับผู้หมวดตัดสินใจเลยอ้าวไม่เป็นไร
เดี๋ยวลงไปหาเองก็ได้จะได้ควบคุมตัวได้
ก็เลยถอดจนเหลือกางเกงในตัวเดียวนะครับ
โดดรถวิ่งหนีไปไปลงสระน้ำครับ
ก็เลยเกลี้ยกล่อมให้สบายใจให้ใจดี

ก็เลย จำเป็น ถ้าปล่อยไปก็คงจะ ไปรบกวนพ่อแม่
แล้วก็บ้านข้างเคียงอีกชาวบ้านอีก
ผมก็เลยอีกอย่างหนึ่งก็คิดว่า
แกคงจะอาจจะเกิดเป็นตะคิวอาจจะ จมน้ำก็ได้
ก็เลยต้องถอดชุดลงไปควบคุมตัวขึ้นมาครับ
โอ้โหท่านรองสารวัตรหรือผู้หมวด

ให้ร้อยตำรวจตรีพนมไพรเป็นอะไรรู้ไหม
เพราะทุกเรื่องที่รับแจ้งจากชาวบ้าน
โดยเฉพาะเหตุเมาคลั่งอารวาส
หมวดของเราจะจับได้เลยจบสวยทุกคดี
แล้วก็ลุยทุกรูปแบบไม่ว่าจะแก้ผ้าเหลือแต่กางเกงใน
ลงน้ำไปควบคุมตัวก็ตามนะครับ
เป็นผู้หมวดมีของ ใช่ มีของอะ